เอาละครับเดี๋ยวเราไปต่อที่เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
เป็นเรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไปเจอบนรถเมย์
เจอชายที่ไปลวนลามบนรถเมย์นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
มีนักศึกษาสาวอายุ ยี่สิบ ปี ได้โพสต์เฟซบุ๊คเล่าเหตุการณ์เตือนภัยนะฮะ
บอกว่าให้ระวังชายหื่นบนรถเมย์แล้วก็เล่าว่าตอนนั้น
เธอก็นั่งรถเมษายหนึ่งศูนย์สี่ วิ่งปากเกร็ดหมอชิด ถนนติวานนท์
ระหว่างที่เธอคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ ผู้ชายคนนี้ก็เอาข้อศอกมาชน
โดนที่หน้าอกของเธอหลายครั้ง แล้วก็เอามือมาสะกิด
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย
แล้วขอเบอร์โทรศัพท์ชวนไปกินข้าวแต่เธอปฏิเสธ
โกหกไปว่าหนูเนี่ยมีลูกแล้วนะ มีสามีเป็นทหารด้วย
ขอดูรูปเป็นหลักฐานเอาสิเออเธอก็เลยเปิดรูปหลานให้ดู
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็ไม่หยุดฮะ
ลวนลามที่ต้นขาก่อนเอามือมาแตะที่ต้นขา
น้องเขาก็เอามือปัดออกแล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็ยังชวนพูดคุยต่างนานา
น้องก็บอกว่าอย่ามายุ่งแต่ชายคนนี้ก็ยังทำเป็นยิ้ม
เหมือนกับชอบที่เธอโมโห
เธอโมโหเขาก็ยิ่งลวนลามหนักขึ้น
เหมือนยิ่งมีปฏิกิริยาตอบโต้พวก นี้จะยิ่งชอบ ใช่
ไม่ได้สลดเลยที่แบบน้องเขาแบบโมโห

เธอก็เลยใช้เล็บขวนไปที่แขนของผู้ชายคนนี้จนเลือดออก
แต่กลับดูเหมือนว่ายิ่งชอบ
แล้วใช้มือล้วงเข้าไปใต้กระโปรงเธอด้วย
อีกมือนึงก็จับหน้าอกนี่บนรถเมย์นะกลางวันด้วย
เธอก็เลยใช้มือจิกหัวกระชากคอเสื้อ
แล้วก็ร้องให้กระเป๋ารถเมย์กับคนในรถช่วย
แล้วก็ช่วยกันจับตัวส่งตำรวจอืม
ดีนั่งเบาะด้านหลังไม่ค่อยมีคน

ก็ทำให้ทราบว่าผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ไม่ยอมพูดอะไรเลยไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็มีญาติมาเป็นพ่อ

ก็เล่าประวัติให้ฟังว่าลูกของเขาเนี่ย
ก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงไปทำแบบนี้
แต่มีลูกเล็กอยู่สองคน
ตกงานเพิ่งเลิกกับแฟน

ก็เลยไม่ติดใจแจ้งความเป็นคดีอาญา
แต่ตำรวจก็ให้ปรับไป

เธอก็เลยโพสต์ไว้เพื่อเตือนภัย
เตือนภัยว่ากลางวันยังโดนใช่บนรถเมย์ยังโดน
แต่เธอก็พยายามที่จะป้องกันตัวเอง